ถามแบบไม่อ้อมขอบคุณซื้อยัง
ยังลองงวดก่อนงวด
ใครอยากซื้อก็ซื้อใครไม่ได้มาทางสายนี้

แต่ถ้าคุณจะเลือกซื้อคุณต้องเลือกกับแผงที่รู้สึกว่าปลอดภัย
ไร้โควิดเอ้าผมแนะนำแผงนี้ติดตามกันเลยนะครับ
ในช่วงของคุณชนะอยากเล่า
อุ้ยผมชอบช่างภาพคนนี้นะ

คุณผู้ชมมากันที่นี่เลย

ม ปั๊มปั๊มปั๊มปั๊ม เดี๋ยวเดี๋ยวพอแล้วพอแล้วเข้าเรื่องเถอะ อยากรู้เขาทำอะไร ปั๊มปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมันหมู่เก้า
ตำบลดอนทรายอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
แม่ค้าคนนี้เขาขายลอตเตอรี่อย่างที่เห็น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

ค่ะ อ่าเป็นไอเดียที่ดีแบบนี้ลูกค้าสบายใจ
ได้ไปแล้วก็ไปนั่งไปนอนอยู่บ้าน
ลุ้นสบายใจเออเราได้สิ่งที่สะอาดกลับบ้านอย่างลอตเตอรี่

เออดีปลอดภัย แต่พอถึงวันเวลาแล้ว
ที่สลากกินแบ่งรัฐบาลจะออกรางวัล
ยังไงถามว่าจะถูกหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้

ใช่ แต่แต่ถูกสุขลักษณะไง

อยู่บ้านตลอดเลยแต่ว่าบางคนติดโควิด๑๙
เพราะอยู่บ้านเพราะอะไรอาจจะมีการจับเงิน

บอกว่าเงินนี้เป็นสิ่งสำคัญนะคุณ
ถ้าคุณรับเงินมาอะไรอย่างนี้ฆ่าเชื้อโรคหน่อยก็ดี

เครื่องซักผ้าแล้วก็ตากไว้บนราว
กลับบ้านมาหายหมด
มันหายได้ไง โดนโจรมันรวบทั้งราวอะสิ
อย่าแตกหนีบเอาไว้สิ
ก็ให้แบบพอมันแห้งแล้วก็เก็บเออ

มันมีมากมายหลายวิธีนะที่เราจะหลีกเลี่ยงการใช้ธน
บัตรหรือว่าเหรียญนะอย่างเช่นการองค์การโอนก็ง่าย
ก็สะดวกดี ใช่ยุคนี้สมัยนี้ก็อาจจะโอน
แต่ว่าเอาจริงนะคนเท่าคนแก่บางคนเขาถนัดใช้เงิน
แต่ว่าก็ให้เขาล้างทำความสะอาดหน่อยก็แล้วกันเนาะคุณผู้ชม